ยายดาวข่าวอีหยัง

รอบบ้านมันเยอะไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
มาสิ มาติดตามในระดาวข่าวอีนางเอ้ยสู
ก็ไม่รู้ว่าบางคนทำหรือยัง หรือบางคนเอ๊ยังไม่ทำ
เพราะยังมีอะไรติดอยู่ในใจยังไม่เข้าใจความหมายหรือประโยชน์ของมัน
วันนี้มาเล่าให้ฟังพร้อมกันนะคะ
แต่ที่ยายคิดแบบเนี้ยคือคุณยายเนี่ยไปเห็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งมา
กิจกรรมน่ารักกิจกรรมดีนะคะ

ว้าว
กไหมล่ะ
หลากหลายค่ะ โอ้ย
แต่ละคนก็ไอเดียสร้างสรรค์กันไปนะคะ
งานนี้ค่ะอบจสตูนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

และอุทยานแห่งชาติทะลุเตาเขาร่วมมือกันในหน่วยงานนะคะ
แล้วเขาก็นี่จัดการประกวดขึ้นมาเป็นชุดที่ทำจาก พวก
ถุงพวกถุงก๊อบแก๊บหลอดถุงขนมถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ถุงผงซักฟอกจากเอามาทำเป็นชุดน่ารักมากเลยนะคะ
แล้วฟังชื่อการประกวดของเขาหน่อยนะ
เทพธิดารักเลเทพบุตรรักโลก

หลายคนทำอย่างเต็มที่เอา
ส่วนคุณพี่ชุดเขียวที่ทำจากแสลน
นึกภาพออกใช่ไหมคะแสลนที่เราเอามากันกันกันความร้อนอะไรนั่นน่ะ
ในการประกวดไปทั้งหมดห้าคนนะ
แต่สรุปสุดท้ายค่ะน้องคนที่นั่งเป็นลมอยู่ตรงนั้นนะคะ
น้องหนูคนนั้นนะคะนี่ยืนขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้ว
ท่าทางจะตกใจที่ตัวเองได้ที่หนึ่งก็เลยเป็นลม
ได้ที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นกิจกรรมน่ารักเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลย
หลังจากทำกิจกรรมนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขาก็รวมสมัครพักพวกคนที่มาร่วมงานในวันนั้นลงไปเก็บขยะที่ชายหาด

ดีมากเลยเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นทั้งวันเลยนะคะ

ปีประมาณสิบปียี่สิบปีก็พอนะ
เนี่ย ทำไมเราต้องทำ ประโยชน์มันคืออะไร
คุณยายจะเล่าให้ฟังสั้นๆ มีแค่สามข้อ
จะได้รู้กันไปเลยว่าทำไมเราต้องทำ

นึกภาพตามนะถุงพลาสติกเนี่ย
เราเดินไปซื้อขนมครกน่ะหลังจากนั้นเขาใส่มา
แล้วเราใช้เสร็จเรียบร้อยทิ้งเลย แล้วใช้ครั้งเดียวนะ
แต่ถ้าเราใช้ซ้ำเก็บไว้เก็บไว้พับไว้
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันใช้อย่างคุ้มค่าไหมล่ะถุงพลาสติกถุงเดียวเนี่ย
เออนี่คือความหมายข้อที่สองนะคะ
พื้นที่อะไรอะแล้วจะเพิ่มพื้นที่ยังไง
เวลาที่เราใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งใช่ไหมคะ
มันจะไปกองเป็นขยะใหญ่โจเลย
และขยะกลุ่มนี้ก็ต้องไปหาที่
ไปเวรคืนที่ของชาวบ้านเอามาเป็นที่เก็บขยะ
แล้วถ้ามันเราเก็บไว้ใช้เอง
มันไม่ต้องหาพื้นที่แล้วนะเห็นไหม
นี่คือความหมายของการเพิ่มพื้นที่นะคะ
เพิ่มพื้นที่ให้คนอื่นไม่ใช่เพิ่มพื้นที่ให้ขยะ
ข้อสุดท้ายค่ะรีไซเคิลเพื่อช่วยลดพลังงาน

แล้วเวลาที่เขาจะต้องแปรรูปขยะหรือทำลายขยะ
มันจะต้องใช้เครื่องจักรแล้วเครื่องจักรใช้อะไร

ถ้าไม่มีขยะก็ไม่ต้องจัดการขยะ

เป็นไงแค่สามข้อนี้ก็คุ้มแล้ว

ว่าการรีไซเคิลเนี่ยทำไปเพื่ออะไร

เอ้ยก็ทำไปเพื่อลูกหลานของเรานั่นแหละนะคะ

มองดูรอบตัวมีขยะอะไร

เอามาเก็บเอามารวบรวมไว้จะได้ใช้อีกครั้ง

ไปแล้วดาดาวกาวอี
วันนี้ข่าวอีหยังก็คือการรีไซเคิลนี่แหละค่ะ
คุณยายต้องไปหาข้างๆบ้านนะ มันเฮ้ยคุณยายว่ามันมี